คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะมีการเปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับฉายาของดาราประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ซึ่งก็มีปรับเปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

ฉายาหรือประโยคบอกเล่าบางที
ปีนี้ก็อาจจะมาแบบซอฟต์นิดนึง ซอฟต์เนาะปีนี้
เริ่มกันที่คนแรกนะคะเปลี่ยนจากฉายาซื้อเจ๊สั่งลุยเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาเจอฉายาเกาเหลาข้ามปีบุ๋มปนัดดานั่นเองนะคะ

เขาบอกว่าก็ไม่ได้อยากมีเรื่องป่ะแต่เป็นพวกสู้คนไง
อะไรไม่ถูกต้องก็สู้ไงแต่ก็หวังว่าแค่ปีหน้าจะดีขึ้น
ทำงานของตัวเองแล้วก็ตั้งตัวให้เร็วที่สุด
และขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้บุ๋มมาโดยตลอดค่ะ
และยิ่งคนที่เปิดใจรับฟังเหตุและผล
คนที่ไม่มองแค่ภาพภายนอกว่าแรง
มองกันที่ความจริงแล้วก็จิตใจของบุ๋มนะคะต้องขอบคุณ
ขอบคุณจริงค่ะขอบคุณสมาคมนักข่าวบันเทิง

ปีหน้าอาจจะเริ่มกินเส้นแล้วก็ได้
ขณะที่ร็อกเกอร์ล็อกไวเลอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
อย่างคุณเสกโลโซปีนี้ก็ได้รับฉายาใหม่เหมือนกันนะคะ
เจ้าตัวก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรนะคะนอกจากตั้งฉายาใหม่ให้กับตัวเองเลยว่า
พ่อม่ายลูกดกจ้านี่ตั้งฉายาให้ตัวเองด้วยนะจ๊ะพี่เสกเอาสิ
ส่วนฉายาดีอย่างนางรำเฝ้าทรัพย์นะคะตัวละครสุดปังที่ได้นางเอกหน้าหวานอย่างคุณนุ่นวรนุชสวมบทบาท
ก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยปลื้มไม่น้อยเลยทีเดียวมีการโพสต์ขอบคุณฉายาดังกล่าว
พร้อมกับบอกด้วยว่าชอบมากค่ะสำหรับฉายานี้นะคะ
จริงก็มีอีกหลายต่อหลายคนเหมือนกันเมื่อวานเรานำเสนอกันไปแล้วด้วย
แต่ต้องบอกว่าใครที่นักข่าวตั้งฉายาให้ต้องบอกเลยว่าคุณต้องดังจริง
แล้วก็คุณต้องมีประเด็นอยู่ในแวดวงสังคมที่คนจับตากันมาทั้งปี
แต้วนะฉายาของแต้วคือคำแก้วให้แต้วเกิด
เกิดจริงปีนี้เป็นปีของเธอจริงนะคะ
ก็ปีนี้สังเกตอย่างที่บอกว่าฉายาก็จะค่อนข้างซอฟต์ๆแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีนิดนึง เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง